สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
หลังจากนี้เป็นต้นไปหลายจุดหลายพื้นที่คงต้องเตรียมรับมือกับความแปรปรวนของสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างที่ได้ฟังรายงานมาเมื่อสักครู่นี้
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์หลายพื้นที่ครับมีโอกาสเกิดฝนเกิดขึ้น
ฝนเหล่านี้นั้นมาจากไหนพื้นที่ไหนได้รับผลกระทบบ้าง
วันนี้อยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันดีนะครับ
ภาพนี้ครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับจุดที่น่าสนใจก็คือตรงนี้นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
แต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับ
จากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
มาดูเส้นทางการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้กันหน่อยนะครับ
เลื่อนที่มาเรื่อยนะครับผ่านบริเวณทะเลจีนใต้
ตอนนี้เองไปอยู่แถวบริเวณทะเลติดกับประเทศเวียดนาม
หลังจากนี้เป็นต้นไปหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
มีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
เข้าสู่ในบริเวณพื้นที่ทะเลอ่าวไทยนะครับ
จุดดังกล่าวตรงนี้ขณะนี้มีการก่อตัวของหย่อมฝนอยู่
แม้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะอ่อนกำลังลงครับ
แต่ก็ไปรวมกับกลุ่มฝนที่เกาะตัวอยู่ในบริเวณอ่าวไทย
ณขณะนี้จึงมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่
เมืองไทยของเราในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
มาดูนะครับว่าพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง
ช่วงวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับ
ช่วงดึกหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
จะเป็นจุดแรกที่จะได้รับผลกระทบจากกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ
แต่อาจจะตกไม่หนักมากหลังจากนั้นครับในช่วงเช้าพรุ่งนี้กลุ่มฝนนี้
ก็จะเคลื่อนที่มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
กรุงเทพมหานครก็เตรียมตัวรับมือเช่นเดียวกันนะครับ
ในเช้าวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นครับช่วงบ่ายจะเข้าปกคลุม
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนล่างนะครับ
จากนั้นครับวันพุธเน้นเลยนะครับบริเวณทางตอนกลางนะครับ
อาจจะต้องรับมือเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าจะมีฝนตกหนัก
แล้วก็กลุ่มฝนตกหนักมากเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณดังกล่าว
โดยถ้าหากเราดูจากปริมาณน้ำฝนสะสมที่คาดการณ์
จุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะที่สุดก็จะอยู่ตามเกาะ
ในแถวเกาะพังงัน นะครับแถวบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ซึ่งใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว
ต้องระวังเรื่องของคลื่นระวังเรื่องของฝนตก
หนักพังงันสมุยในบริเวณดังกล่าวนะครับ
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดตามมา
ใครที่จะลงทะเลใครที่จะออกเดินเรือในบริเวณพื้นที่ทะเลอ่าวไทย
คาดการณ์ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไป
จนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ชาวเรือที่มีเรือเล็กกว่าเก้าเมตรควรที่จะงดออกจากฝั่งนะครับ
มาถึงใครที่จะทำกิจกรรมริมชายหาด
คงต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะอาจจะเกิดคลื่นสูงได้นะครับ
และที่สำคัญครับปัจจัยที่เหนียวนำให้เกิดคลื่นที่แรงแบบนี้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั้นจะขออภัยนะครับ
รสุมฤดูหนาวนั้นจะแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งมรสุมดังกล่าวนอกจากจะทำให้เกิดฝนตกหนัก
ทำให้เกิดคลื่นสูงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้ว
ยังดูดเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบน
ปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ประเทศไทยอีกด้วยนะครับ
โดยจากการคาดการณ์มีสองช่วงด้วยกันที่น่าจับตามอง
ช่วงแรกเนี่ยนะครับจะมีการแผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
จึงทำให้อากาศทั่วไทยนะครับลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส

ส่วนตอนกลางนั้นอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับ
ลุ้นกันอีกทีหนึ่งในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
จะเป็นช่วงที่มีมวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอกแผ่ลงมาปกคลุม

จะถือว่ามีบทบาทสำคัญที่จะทำให้อุณหภูมิทั่วไทยนั้นลดไปอีกจากเดิมนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝน
เรื่องของอากาศหนาวที่จะมาเพิ่มมากขึ้นในบริเวณทางตอนบน
การใช้ชีวิตก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังและที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป